วันก็น่าจะได้คนละประมาณสี่แปดชั่วโมง

ถ้าฝ่ายรัฐบาล ก็อ้างเหตุผลว่า

คือได้มาแค่สิบสาม ชั่วโมงครึ่ง
ถามว่าพอใจไหมมันก็ทำให้เราทำงานลำบาก
เพราะตอนนี้นี่สสก็แสดงความจำนงอยากจะอภิปรายกันเยอะ
เพราะฉะนั้นก็เลยต้องบริหารใน เวลาที่จำกัด
จำนวนของสสที่จะร่วมอภิปรายยังคงเดิมไหมคะ หรือว่าอาจจะต้องมีการ
ต้องปรับลดลงตามความจำเป็น
ซึ่งวันนี้ก็ในที่พรรคเพื่อไทยเองก็จะมีกระบวนการ ติวกันนิดหนึ่งพอติวแล้วเรา
ก็จะได้ดูว่า ใครที่ซ้ำซ้อน เนื้อหาไปซ้ำกัน มาก
หรือใครที่คิดว่าน่าจะเหมาะที่จะต้องไปรออภิปรายครั้งหน้าก็จะได้ทำความเข้าใจกัน
แล้วพรุ่งนี้ก็จะคุยกับพรรคร่วมฝ่ายค้านเจ็ดพรรค
ว่าทางนู้นเขาได้เตรียมคนไว้เท่าไหร่

จำเป็นต้องปรับนะฮะ
อย่างกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญรับเรื่องกรณีคุณสมบัติท่านนายกไว้วินิจฉัยเนี่ยค่ะ

ที่ทำให้เราอภิปรายเรื่องคุณสมบัติของนายกได้ยากขึ้น
เพราะว่าศาลกำลังจะรับไปแล้วอย่างนี้ค่ะ
จริงก็ไม่ได้ยากหรอก
ถ้าเราทำความเข้าใจกันให้รู้ว่ากรอบมันอยู่ตรงไหน
เพราะฉะนั้นเชื่อว่าทุกคนอภิปรายได้

ฝ่ายกฎหมายวันนี้ก็เตรียมพร้อมที่จะให้ ความรู้เรื่องนี้
จริงถ้าเราไม่ไปชี้นำศาล ไม่ไปพูดถึงศาลไม่ล่วงเกินไปตรงนั้น

นายกเขาบกพร่องตรงไหนอย่างไร
ไม่ว่าเฉพาะเรื่องของสถานภาพตามกฎหมาย
รวมถึงได้กิริยามารยาทฐานจิตวิธีคิดต่อพี่น้องประชาชน
เหล่านี้เป็นเรื่องที่จะต้องพูดคุยกันได้ทั้งนั้น
สมบัตินายกได้ไหมว่า กฎหมาย
ถ้าที่คุยกับนักกฎหมายมาสิบคนเขาก็บอกว่าได้ทั้งสิบคนนะ
แต่ว่าประเด็นนี้จะเป็นประเด็นที่มันอ่อนลงไปหน่อยไหมคะ?
เพราะว่าถือว่าสารรับไปเรียบร้อยแล้ว
อาจจะไปเน้นหนักในประเด็นอื่นๆแทน
จากเดิมที่เราตั้งเป้าว่าประเด็นนี้จะเป็นประเด็นสำคัญ
ก็ไม่อ่อน เพียงปรับวิธีการ

ตัวนายกเองวันนี้จะมั่นใจในสถานภาพตัวเองไหม
นะครับมีความเชื่อมั่น
แล้วก็ พูดถึงศักยภาพตัวเองได้กี่เปอร์เซ็นต์
ผมยังเชื่อว่ารัฐบาลเองต่างหากที่จะต้อง ลำบากในการตอบ
ขอถามเรื่องของพลเอกประวิตรนิดนึงค่ะ
ค่ะ ก็จะไปเป็นหนึ่งในแกนนำในอนาคตด้วย
ตรงนี้ถือว่ามีความชัดเจนในเรื่องของการเมือง

ไม่แปลกผมเชื่อว่าสังคมรับรู้มาเป็นลำดับ

คือ ตัวจริงเจ้าของจริง
หรือว่าเป็นคนก่อตั้ง

ทำให้การตรวจสอบของเราทำได้ง่าย

จะมีแอบอยู่เนี่ยก็ชาวบ้านก็ตรวจสอบยาก
พรรคการเมืองนั้นก็เอาตัวรอดได้